ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะเราลงพื้นที่ตามความคืบหน้าให้นะฮะเด็กชายวัยสิบสี่ปีหรือว่าน้องแบงค์นะครับที่เสียชีวิตที่เพชรบูรณ์ ทีแรกก็เป็นปริศนาอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น กระทั่งล่าสุดได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะเป็นจักรยานยนต์คันหนึ่งที่มารับน้องไป ก็ไล่ต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยนะครับแต่ดูตรง ค่ะ ใช่ค่ะใช่

งค์กำลังจะเริ่มขึ้นฮะ นี่คือคุณย่าของน้องแบงค์นะครับ อยู่ๆก็ลักษณะอาการเหมือนกับถูกผีเข้า ก็ต้อง ถูกนำตัวมานั่งเนี่ยแล้วก็ลักษณะเหมือนกับคุมตัวเองไม่ได้ฮะคือคุณย่าแต่นั่งร้องไห้ฮะ แล้วก็พูดออกมาประมาณว่าพ่อกับแม่หลังจากนี้ต้องรักน้องให้มากๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ยคนก็แตกตื่นนะ เดี๋ยวดูนะฮะ
ห่วงน้องให้มากๆนะพ่อนะพ่อห่วงน้องนะ ทำอะไรคิดถึงน้องนะพ่อนะ
ดูแลพ่อด้วยนะแม่
โอกาสนี้ ผมขอเรียนเชิญ พ่อรักแม่มากนะพ่ออย่าทำให้แม่แม่อย่าทำให้พ่อเสียใจแม่นะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ แต่ว่าผู้คนที่อยู่แถวนั้นก็ ใช่ค่ะ
รู้สึกได้ว่าเหมือนกับวิญญาณน้องแบงค์เนี่ยมาเข้าร่าง
คุณย่าหรืออย่างไรแล้วก็มาบอกสั่งเสียกับคุณพ่อ
คุณแม่ตามที่ท่านได้ยินนะครับ ในพิธีชาปนกิจศพ
น้องแบงค์นะครับทุกผู้ชมครับคุณพ่อของน้องแบงค์นะฮะก็
ก็คือนายชรินบุญธรรมนะครับก็ยืนกอดรูปลูกชายร้องไห้
ตลอดเวลานะ ทั้งก่อนพิธีทั้งหลังเสร็จพิธีฌาปนกิจศพ
นะครับ พ่อก็เดินถือรูปน้องแบงค์นะครับหลังจากเสร็จพิธี
ชาปนกิจศพนะ แล้วก็เดินถือรูปลูกชายเรียกวิญญาณลูก
กลับบ้านนะฮะ ก่อนจะเข้าเตาเผาเนี่ย จะต้องมีคนนึงเนี่ยถือกระถางค่ะ
ทูบนะอีกคนนึงก็ถือรูปของคนตาย มุ่งกลับไปบ้านเลยแล้ว
ต้องเรียกชื่อตลอด เพื่อเรียกดวงวิญญาณกลับบ้านแต่นี่ ใช่ค่ะ
เป็นตอนที่มานะฮะ ระหว่างเดินกลับบ้านเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะฮะ
นายชรินผู้เป็นพ่อเนี่ยบอกว่าถึงจะยังไงเนี่ย
แม้จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่มีจักรยานยนต์มารับลูกชายไป
เพราะกลุ่มเพื่อนเนี่ย
ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเมื่อคืนวันเกิดเหตุ
พฤศจิกายนใครคือคนขี่จักรยาน
ยนต์ไปรับแบงค์ออกจากร้านยางที่ทำงาน
ค่ะนี่ค่ะตามภาพจักรยานยนต์จอดรออยู่ฝั่งตรงกันข้าม
ใช่ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใคร แต่ก็ไม่รู้ว่าใคร
ภาพมันก็อาจจะไกลหน่อยด้วยเนี่ย มันมืดอะ
แบงค์ก็เนี่ยเดินกึ่งวิ่งข้ามถนนไป
แล้วก็ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไปกับเขา
ก่อนจะถูกพบเป็นศพ คุณพ่อบอกว่าเอาละเนี่ย
มันก็เห็นแหละกล้องวงจรปิดอะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใคร
นะครับตำรวจกำลังไล่สืบสวนอยู่ตอนนี้นะครับ
พ่อของน้องแบงค์บอกว่าตามปกติพ่อจะทำงานอยู่กับแบงค์นะครับ
แต่วันที่น้องหายไปเนี่ยก็คือพ่อกลับมาบ้านก่อนนะ
ก็เลยลูกชายก็เลยเนี่ยอยู่ที่ที่ทำงานอยู่แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
นิสัยใจคอของลูกชายยืนยันว่าเป็นเด็กดีขยันทำงาน
แต่ไม่ค่อยพูดมีอะไรก็ไม่ค่อยเล่าให้พ่อฟัง
ก็เลยไม่รู้ว่าลูกมีปัญหาอะไรหรือว่ามีศัตรูนะหรือว่าเป็นอริกับใครหรือเปล่า
เรื่องถึงงานงิ้วอะครับพ่อน้องเคยบอกไหมครับว่าเขา อยากไปหรือเขาไม่ชอบไปหรือเขาไปแล้วเขากลัวมีเรื่อง

เจ้าหน้าที่ว่าไงบ้าง ก็เขาก็
ก็ให้ให้กำลังใจให้บอกว่าใกล้ใกล้แล้ว

ก็ ให้ช่วยมามีอะไรก็ให้มาบอก จะได้จับมันมาไวทำไมถึงทำขนาดนี้
ทีนี้ถ้าลองไล่แกะรอยคดีกันต่อนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรา ได้ข้อมูลจากเพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานกับแบงค์นะฮะ
คือเขาอยู่ทำงานด้วยกันเป็นคนสุดท้าย
สมมุติชื่อแซมก็แล้วกันนะคือแซมเนี่ยบอกกับเราว่าเย็นวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนตอนนั้น
เขานั่งอยู่ที่ชั้นล่างของร้านยางส่วนแบงค์นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างบนร้าน
ตอนนั้นช่วงเย็นสักประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาแบงค์ตะโกนลงมาบอกว่า
พี่แซมอย่าเพิ่งกลับนะ รอผมก่อน เดี๋ยวพี่ไปส่งผมที่บ้านหน่อย
ผมจะให้พี่ไปส่งบ้านให้หน่อย ซึ่งแซมบอกว่าก็ตอบกลับแบงค์ไปว่าเออได้
แล้วก็นั่งรอแบงค์จนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตอนนั้นแบงค์ก็ยังไม่เลิกเล่นโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ไม่บอกว่าจะให้ไปส่งบ้านตอนไหน บอกตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนหกโมงครึ่งแล้วอะ ค่ะ
แซมบอกว่าตอนนั้นก็รอไม่ไหวแล้วนะก็เลยตะโกนบอกแบงค์ว่าแบงค์งั้นพี่กลับก่อนแล้วนะ มัน มืดแล้ว อืม
จากนั้นเขาก็เดินไปที่จักรยานยนต์แล้วก็ขี่ออกจากร้านไป แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกหลังจากนั้น
แซมบอกว่าคาดว่าหลังจากที่แซมออกจากร้านยางไปเนี่ย ตอนนั้นที่แบงค์กำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออะไรอยู่เนี่ย
ก็คงจะแชทคุยกับใครสักคนนึงนั่นแหละ จนมีคนมาขี่จักรยานยนต์มารับแบงค์ออกไป
น้องไม่ไม่ค่อยได้พูดอะไรครับ ก็บอกแค่ว่ามีเรื่องกับพวกรุ่นพี่หรือรุ่นเพื่อนนี่แหละ ในกลุ่มเดียวกันครับ
กับเรื่องงานงิ้วเนี่ยครับ ใช่เขาจะไปแบบเนี้ยทุกปีไหมหรือว่าเขาจะเป็นประจำเขาจะไปประจำ ก็
ส่วนมากก็มีงานอะไรเขาก็จะไปวันสองวัน
กลับมา แต่งานปีนี้เขาบอกว่าเขาไม่ไปเหรอ ใช่
เขาเคยบอกว่าไงบ้าง เขาบอกว่าเขาเขาไม่อยากไปเท่าไหร่ เขา บอกว่ามีเรื่อง เพราะ
ก็จะตรงกับเพื่อนของแบงค์ที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเมื่อวานใช่ไหม ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าเขาเองเขาก็จะมารับแบงค์ไปงานงานหนึ่งแล้วแบงค์ก็ไม่ไปบอกเดี๋ยวมีคนมารับ
งานงิ้วประจำปี แบงค์บอกเดี๋ยวมีคนมารับ เขาก็เลยไปก่อน

ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านที่แบงค์ทำงานอยู่อะค่ะแล้วยางยนต์นี่นะคะ ครับ
แล้วก็เป็นจุดที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาตอนที่แบงค์เดินออกจากร้านข้ามถนนไปขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วก็ออกไปเลยนะคะสุดท้ายไปพบเป็นศพอยู่ที่ทุ่งหนา
คือยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะคะคืนนั้นฝั่งตรงกันข้ามของร้านยางมีลานเบียร์สดค่ะ
เยื้องกับร้านยางที่น้องแบงค์ทำงานอยู่เลยครับก็สักประมาณแค่ห้าสิบเมตรเอง
ก็มีงานงิ้วด้วยเป็นงานประจำปีของที่นี่ คือแบงค์เนี่ยน่าจะนัดเจอเพื่อนเพื่อไปเที่ยวงานงิ้วนะคะ
อันนี้คือเส้นทางเดี๋ยวเราเชื่อมโยงให้ดูนะ คือแบงก์ก็ เดินข้ามถนน เดินไปหาเพื่อนในงานงิ้วได้เลยนะ
ซึ่งมันก็ยากที่แบงค์จะต้องโอ้โหให้เพื่อนมารับขี่รถจักรยานยนต์มารับเพื่อจะออกไปงานงิ้ว
คือถ้าจะไปงานงิ้วจริงๆก็เดินไปได้ จากเส้นทางถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามที่หน้าร้านเล้ายานยนต์ อืม
งานงิ้วอยู่ห่างจากทุ่งนาจุดที่พบศพแบงค์ แปดกิโล เพื่อนๆของแบงค์หลายคนยืนยันว่า
จุดตรงนั้นนะคะจุดที่พบศพอะค่ะ แบงค์ไม่เคยไป ไม่ใช่เส้นทางกลับบ้านด้วย
แล้วก็ค่อนข้างห่างจากงานงิ้วด้วยมันห่างกันไกลนี่นะคะ
ทีมข่าวไปได้ข้อความแชทของกลุ่มเพื่อนของแบงค์มาค่ะ
อ้างว่ารุ่นพี่คนนึง ชื่อในเอ เป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับแบงค์ อืม
แล้วก็ถูกคู่อริทำร้าย นำศพไปทิ้งอำพรางไว้ที่ทุ่งนาค่ะ ครับ
นี่ไงเขาแชทคุยกันนี่ค่ะเป็นข้อความที่คุยกัน
ลักษณะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมลองอ่านดู เห็นไหมเขาถามว่า
ใครไปรับไปรับทำอะไรยังไงเนี่ยฮะ
ทีนี้คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

เขายืนยันว่ายี่สิบแปดพฤศจิกายนที่น้องแบงค์หายตัวไปเนี่ยนะ
เขาไปเที่ยวภูทับเบิกกับเพื่อน

เขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในเขตอำเภอชนแดน

เขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่แบงค์เสียชีวิตค่ะ ผมก็ยังงงอยู่ทำไมส่งแชทมาอย่างนี้ คือว่า ผมก็ได้ไปให้แบบ
ปากคำกับตำรวจ คือว่าวันที่ยี่สิบแปดผมมีหลักฐานหลักฐานมีถ่ายลงถ่ายรูปเวลาวันเวลาคือว่าผมอยู่บนภูทับเบิกพวกผมก็มีลงมีรูปมีหลักฐานกัน พอสมควรคือว่าพวกผมไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ในบริเวณนี้วันที่ยี่สิบแปดที่น้องหายตัวไป ผมก็รักน้องเหมือนน้องแท้ๆของผมนะครับ คุณผู้ชมคะแต่ก็ยังมีคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้อีกนะคะ
นายอัวกับนายโอ๊ต ซึ่งเป็นคนที่แชทไปหานายเอ
อ้างว่าในเอเป็นคนฆ่าแบงค์อะค่ะครับวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยเลย
นี่นะคะคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ
เขายืนยันว่าเขากับน้องชายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไม่เกี่ยว

เพราะถ้าเขาทั้งคู่มีส่วนเกี่ยวข้องคงไม่มาให้ข้อมูลกับนักข่าวหรอก
พวกเขาก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการให้ปากคำ
นำรถจักรยานยนต์ไปให้ตำรวจตรวจ ดี เอ็น เอ
อยากขอความเป็นธรรมด้วยเพราะตอนนี้กลายเป็นว่าเขาตกเป็นจำเลยของสังคมไปแล้ว

ผมก็หาเช้ากินค่ำครับ
กับแบงค์ก็คือเขา แต่คือเขากับแบงค์ก็คือถ้า
ไปมานี่มาซื้อขนมขนมแล้วก็กลับไปครับ

แล้วน้องผมก็มาก็แค่นั้นครับสามวันเลยครับก็เที่ยวกันสามวันผมก็ตกใจครับพอดีเขาบอกว่าน้องเสียผมก็ตกใจผม ผมก็เสียใจนะครับ เราได้คุยกับ แฟนสาวของแบงค์นะฮะ แฟนสาวของแบงค์เนี่ยให้ข้อมูล
เป็นตามปกติ วันนั้นแบงค์ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับไม่ได้บอกด้วยว่า

แล้วเธอก็ไม่รู้ด้วยว่าแบงค์มีปัญหากับใคร
เพราะแบงค์เป็นคนไม่ค่อยบอกอะไร

ลูกชายไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟัง
โดยเฉพาะเวลามีปัญหาทะเลาะบาดหมางกับใครเนี่ย
ไม่เคยบอกอะไรกับแฟนเลย
เขาไม่ค่อยไปยุ่งอะไรกับใครเท่าไหร่ เขาไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ ตอนที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเขาเคยแบบว่ามี

เขาไม่ได้บอกอะไรเลย

มีแต่รุ่นพี่เขาว่าไปกับเพื่อนอย่างนู้นอย่างนี้

สบายไม่ต้องห่วงแล้ว อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงทำขนาดนี้อะค่ะ คิดว่าโหดเหี้ยมเกินไปไหม มากค่ะ แบงก์ก็ยังตัวเล็กๆอยู่ด้วยอะตัวแค่นิดเดียวเองไม่น่าทำขนาดนี้อะ
ตำรวจสภดงขุยบอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้านะฮะ ตอนนี้เรียกสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องและผู้ต้องสงสัยไปสิบกว่าคนแล้วนะ ค่ะ
กำลังขยายผลอยู่โดยบอกว่ามีพยานหลักฐานค่อนข้างมากพอสมควรแล้วใกล้จะได้ข้อมูลถึงตัวกลุ่มคนร้ายแล้ว
เป็นภาพที่เกิดเหตุนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับใช่ค่ะครับคุณผู้ชมค่ะ